เหตุการณ์ที่ต้องบอกว่ามันน่าเศร้าเหลือเกิน
เด็กชายสามคนนะครับเรียนชั้นมสามโรงเรียนแห่งหนึ่งที่สุรินทร์นะฮะ
อย่างที่เราทราบเมื่อวานนี้ น้องขี่จักรยานยนต์กันไปสามสามคนนะฮะ
เพื่อจะหนีคู่อลิโรงเรียนเดียวกันนั่นแหละ
แล้วระหว่างทางที่ขี่จักรยานยนต์หนีไปเนี่ย
มีเพื่อนคันหนึ่งตามมาทันถีบรถน้อง พุ่งชนเสาไฟฟ้า ค่ะ
เสียชีวิตคาที่ทั้งสามคน นี่คือคันของกลุ่มน้องที่เสียชีวิตนะฮะนี่
แล้วเพื่อนเพื่อนตามมาสามคันนะ แล้วคันสุดท้ายคันที่สี่เหมือนมีอาวุธ
แล้วชูขึ้นมาใช่ไหมเสื้อแดงอะแต่มีคันนึงเนี่ยไล่ทันรถของน้อง
คันแรกที่เป็นผู้เสียหายซึ่งตอนนี้เป็นผู้เสียชีวิตแล้วนะ
ไล่ทันแล้วไปถีบรถเขา รถเขาล้มแล้วตะโกนด้วยว่าสะใจโว้ย
ชาวบ้านบอกได้ยินเลยอืมคือเสียหลักไปพุ่งชนเสาไฟฟ้าด้วยอะ
เสียชีวิตคาที่สามคนอะแล้วชาวบ้านบอกไอ้คันที่ถีบเขาเนี่ย
คุณตะโกนว่าสะใจอะ และอายุน้อยด้วย เพื่อนโรงเรียนเดียวกันนะ
เดี๋ยววันนี้ความคืบหน้าทางคดีนะครับเดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะสองคน
ที่เป็นคันหนึ่งที่มาสองคนที่เป็นคันที่ไปถีบเขานะถูกแจ้ง
บอกว่าลูกชายบอกว่ายังไงเดี๋ยวท่านรอฟัง แต่ไปดูเรื่องความสูญเสีย
ที่เกิดขึ้นนะฮะวันนี้แม่ของน้องทั้งสามคนนะครับ
ที่เสียชีวิตไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุนะครับ
แม่ของน้องมอสวัยสิบห้าปีน้องเต้ยวัยสิบสี่ปีและน้องไม้วัยสิบสี่ปีครับ
น้องมอสน้องเต้ยและน้องไม้นะครับท่านผู้ชมครับ
คืออย่างครอบครัวของน้องไม้นิมนต์พระมาสี่รูป
อาหารข้าวหวานทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ตามความเชื่อนะฮะจากจุดเกิดเหตุ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าทั้งสามครอบครัวแล้วครับทุกผู้ชมครับ
ร่องรอยที่ตำรวจเขา เอาสีสเปรย์มาขีดเอาไว้ว่าใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
สามศพตรงนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน
พ่อกับแม่ของน้องไม้ก็ร้องไห้ตลอดเวลาเรียกชื่อลูกชาย

ท่านผู้ชมครับวันนี้ เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
นอกจากภาพจากกล้องวงจรปิดที่ท่านชมไปเมื่อวานนะครับ
วันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นช่วงที่น้องมอสน้องเต้ยและน้องไม้
ขี่จักรยานยนต์ย้อนสอน ซ้อนท้ายกันมาสามคนเพื่อหนีรถจักรยานยนต์ของกลุ่มเพื่อนๆคู่อริ
ที่อยู่โรงเรียนเดียวกัน แล้วก็จะมาเป็นภาพนี้นะฮะขี่ย้อนสอนหนีเลยนะครับ
นักเรียนโรงเรียนเดียวกันทั้งหมดนะฮะอีกฝั่งหนึ่งมากันสี่คัน
ที่สำคัญคันสุดท้ายจะเห็นเด็กที่ใส่เสื้อสีแดงชูมือขึ้นฟ้า
เหมือนกับถืออะไรบางอย่างที่เป็นอาวุธอยู่ในมือด้วยนี่
แต่มันมองไม่ชัดนะฮะขี่ไล่กวดเข้าไป
คุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขตินะฮะติลงพื้นที่ไปวันนี้ได้ภาพวงจรปิด
จุดเกิดเหตุมาเพิ่มเติม สิบหกนาฬิกาสี่สิบสี่นาที วันที่ สิบสี่ ธันวาคม
รถของกลุ่มผู้ตายเนี่ยขี่มาด้วยความเร็วมีรถของคู่กรณีขี่ไล่ตามมาด้วยความเร็วเช่นกัน
ก่อนจะขี่ประกบแล้วจุดนี้นี่แหละถ้าเป็นกล้องของชาวบ้านที่แต่มีต้นกงต้นกล้วยบัง
นี่แหละที่ถูกถีบรถ แล้วรถของกลุ่ม น้องมอสน้องเต้ยน้องไม้ที่เสียชีวิตเนี่ย
ก็เสียหลักพุ่งไปชนเสาไฟฟ้าอย่างจัง แล้วก็เสียชีวิตคาที่กันเลยนะครับ
คู่กรณีก็ขี่รถหนีไปอย่างรวดเร็วเช่นกันแต่สุดท้ายตำรวจตามจับกลุ่มตัวไว้ได้นะครับ
คือมากันสี่คันนะฮะหลายคนนะครับแต่สองคนเนี่ยคันนึงเนี่ย
หลักเลยที่ไปถีบรถเขาเนี่ย คือต้นกล้าอายุสิบห้าปีที่เป็นคนขี่รถ
ไล่ตามประกบจนทันรถของกลุ่มผู้ตาย และต้นกล้าก็เป็นคนถีบนะฮะ
เป็นคนถีบรถของกลุ่มผู้ตาย ส่วนอีกคนนึงชื่อตีอายุสิบห้าปีเท่ากัน
เป็นคนซ้อนท้ายรถของต้นกล้ามา ตำรวจแจ้งข้อหาทั้งคู่
กระทำการโดยประมาทคึกขนองเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
มีพ่อค้าไก่ย่าง ที่เห็นเหตุการณ์ในช่วงเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ติได้ไปคุยด้วยนะฮะ พ่อค้าขายไก่ย่างเนี่ยบอกว่าตอนนั้นยืนปิ้งไก่อยู่
เห็นจักรยานยนต์สองคันขี่ตีคู่กันมาด้วยความเร็ว
ก่อนที่จักรยานยนต์คันที่ซ้อนสองอะที่ไล่ตีคู่คันซ้อนสามมาเนี่ย
คันซ้อนสองอะมีคนใช้เท้าเนี่ยถีบจักรยานยนต์ของกลุ่มคันซ้อนสาม
จนเขาเสียหลักแล้วพุ่งไปชนเสาไฟฟ้า
คันซ้อนสองที่ถีบเขาเนี่ยขี่หนีไปทันทีเลยนะฮะตอนนั้น
คาดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งสองฝั่งคงมีปัญหากันจากโรงเรียน
แต่พ่อค้าขายไก่ย่างที่คุยกับติบอกว่าอยากจะฝากเตือนเด็กทั้งหลายหน่อย
คือทำอะไรเนี่ยคิดหน้าคิดหลังคิดถึงตัวเองคิดถึงพ่อคิดถึงแม่
คิดถึงความสูญเสียที่จะตามมาบ้าง นี่ถนนที่เกิดเหตุนะครับ
เราไปที่บ้านของตีนะฮะตีที่ซ้อนท้ายต้นกล้า ซึ่งตำรวจบอกว่าต้นกล้าเป็นคนถีบนะคนขี่
นี่คือแม่ของตีนะครับแม่บอกว่าลูกชายเรียนโรงเรียนเดียวกับกลุ่มเด็กนักเรียนที่เสียชีวิต
แต่อยู่คนละชั้นกัน ซึ่งแม่ของตีอันนี้ที่แม่ของตีเขาบอกนะ
บอกว่าตีเนี่ย เขาเป็นเด็กดีนะเขาเป็นหัวหน้าห้องด้วย ช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานบ้านช่วยเหลือพ่อแม่ทุกสิ่งทุกอย่างมาตลอด
แต่นี่คือในมุมเวลาที่อยู่ที่บ้านอยู่กับพ่อกับแม่ แต่เวลาอยู่กับเพื่อน ตีจะเป็นยังไงแม่บอกแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตีเนี่ยเล่าให้แม่ฟังว่าอย่างนี้ครับ
วันเกิดเหตุสิบสี่ธันวาคมหลังจากเลิกเรียน เพื่อนคือต้นกล้าเนี่ย อาสาว่าจะขี่รถมาส่งตีที่บ้าน
แต่ระหว่างทางเนี่ยไปเจอกับกลุ่มของ คนตายคือมอสเต้ยแล้วก็ไม้ที่เขาขี่รถกันมาสามคนพอดีหนึ่งคัน
ซึ่งกลุ่มของผู้ตายเนี่ยมีปัญหากับต้นกล้า ซึ่งเป็นเพื่อนของตี
จากนั้น อันนี้ตีเขาเล่าให้แม่เขาฟังนะฮะที่แม่เขาบอกกับเรานะตีเนี่ยบอกว่า กลุ่มของผู้ตายอะ
เอาระเบิดเนี่ยมาเครื่องใส่รถของต้นกล้ากับตีก่อน แล้วก็ขี่รถหนี อืม

กับเพื่อนเนี่ย ก็เลยขี่รถไล่ตาม นี่นะฮะ ถามว่าขี่ไล่ตามไล่กวดอะไรกันขนาดนี้ขี่ไปอย่างนี้มันโอ้โหไล่กันขนาดนี้คือต้องการอะไร
แม่บอกว่าตีบอกว่าเพื่อจะไปถามว่า มาโยนระเบิดมาเครื่องระเบิดเนี่ยใส่พวกเขาทำไม
ซึ่งลูกชายเนี่ยคือตีเนี่ยบอกว่าพยายามห้ามเพื่อนแล้วว่าอย่าตามอย่าตามเนี่ยแต่เพื่อนไม่ฟัง จนมาถึงจุดเกิดเหตุ รถเนี่ยที่ว่าตีคู่กันไปอะที่ว่าพ่อค้าไก่ย่างเขาเห็นอะ ค่ะ
ตีบอกกับแม่ว่าตอนที่รถไปตีคู่กันเนี่ย คือไม่ได้จะถีบนะ แต่รถเนี่ยมันเริ่มเบียดกัน
แล้วต้นกล้าเนี่ย ที่เป็นคนขี่เนี่ยเขากลัวว่ารถเนี่ยจะเกี่ยวกันล้ม ก็เลยใช้เท้าเนี่ยยันรถของกลุ่มผู้ตาย
เพื่อป้องกันไม่ให้รถเนี่ยมันเกี่ยวกันล้มเดี๋ยวเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุ แต่ด้วยความที่รถของกลุ่มคนตายเนี่ยเขาขี่เร็ว
พอถูกต้นกล้าเนี่ยเอาเท้ายันเข้าไปเพื่อไม่ให้รถเนี่ยมันเกี่ยวกันเนี่ย เขาก็เลยเสียหลักพุ่งไปชนเสาไฟฟ้า
ถามว่าเอาแล้วตอนนั้นทำไมไม่จอดช่วยเขาหนีทำไม แม่บอกว่าตีลูกชายบอกว่า ตีก็มองเห็นนะว่ารถเขาพุ่งล้มชนเสาไฟฟ้าเนี่ย แต่ต้นกล้าเนี่ยเขาเป็นคนขี่ตีไม่ได้ขี่ ต้นกล้าเขาไม่ยอมหยุด แล้วรถมันก็มาเร็วเหมือนกันมันหยุดกระทันหันไม่ได้ก็เลยขี่เลยไป แอืม ม่ของตียืนยันว่าลูกชายไม่ได้ตั้งใจจะให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น แล้วลูกชายก็สำนึกผิดด้วย
บอกกับแม่ว่าอยากจะบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับเพื่อนที่เสียชีวิตทั้งสามคน อยากจะไปขอขมาศพเพื่อนๆ แต่แม่ยังไม่พาไป แม่กลัวว่าลูกจะไม่ปลอดภัย
ยายเขาก็บอกว่าคือไม่ไม่อยากให้ไปก็ดีเพราะว่ากลัวเนอะ
ส่วนเรื่องที่ว่าแล้วพอขี่ไปแล้วแล้วก็ ไปจอดรถอยู่
แล้วมีคนตะโกนบอกสะใจไว้ถีบเขาอะไรเนี่ยหัวโร้งหัวเราะ
ท่านผู้ชมถามมาว่าจริงไม่จริงอย่างไรเนี่ย
คือตรงนี้เด็กเขาก็ยังไม่ได้สารภาพอะไรกับตำรวจ
แต่ว่ามีชาวบ้านเขาบอกเขาได้ยินมีชาวบ้านเขายืนยันว่าเขาได้ยินนะฮะ
ท่านผู้ชมครับทั้งสองคนนะฮะเด็กก็คือต้นกล้ากับตีเนี่ยอายุสิบห้าปี
ส่วนวันนี้ร่างของน้องไม้นะครับครอบครัวรับศพมาแล้วนะครับ
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดศรีบุญเรือง
แน่นอนว่าก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าคุณแม่ของน้องไม้บอกว่าลูกชายเนี่ยมีความฝัน อยากจะเป็นนักตะกร่อ ถามว่าลูกชายนิสัยเป็นยังไง
ยอมรับว่ามีเกเรบ้างตามภาษาวัยรุ่น
หลังเกิดเรื่องเชื่อว่าฝ่ายคู่กรณีเนี่ย
ตั้งใจถีบรถของฝั่งลูกชายจนล้ม
ไม่ใช่ว่ากลัวจะเบียดกันแล้วรถจะเกี่ยวกันล้ม
อย่างที่ทางฝั่งของคู่กรณีไปอ้างกับแม่
แล้วแม่ของน้องไม้ ก็ไม่เชื่อนะครับว่าฝั่งลูกชายเนี่ย
จะเอาระเบิดเนี่ยไปปลาใส่ฝั่งคู่กรณีเขาก่อน
คือตอนนี้ฝั่งคู่กรณีจะพูดยังไงก็ได้
เพราะว่าลูกชายกับเพื่อนอีกสองคนเนี่ย
ไม่มีโอกาสมาแก้ตัวมาชี้แจงอะไรแล้ว

จึงอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายแล้วก็เพื่อนที่เสียชีวิตทั้งสามศพด้วย
คุณแม่ของน้องไม้ฝากฝากบอกผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะฮะเนี่ย
บอกกับติมาเนี่ยบอกว่า ไม่ต้องการให้ฝั่งคู่กรณีมาขอขมาศพนะครับ
แม่ไม่ต้องการและไม่ขออโหสิกรรมให้ด้วย
มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะที่ว่าจะไม่รู้เรื่องอะไรกันเลยขนาดนั้น
เขายังยังรักลูกเขาขนาดลูกเขาทำเรื่องแบบนี้เขายังเข้าข้างลูกเขาได้อะ
แล้วเราอะ ลูกเขามีโอกาส ไปแก้ตัวนะอย่างนั้นอย่างนี้แต่ลูกเราไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะพูดอะไรเลยนะคะ
เด็กคนนึงกล้ากล้าฆ่าคนได้ถึงสามคนนะคะ เพราะเขารู้อยู่แล้วแหละว่าถีบยังไงไปพวกนั้นไม่รอดแน่นอน
ส่วนแม่ของน้องเต้ยนะครับบอกว่ายังทำใจไม่ได้เหมือนกันนะครับ มีลูกชายอยู่สองคนน้องเต้ยคือลูกชายคนโต
ปกติก็เป็นเด็กเรียบร้อยน่ารักดี แต่ก็ไม่เคยรู้ว่าลูกมีปัญหาที่โรงเรียนอะไรยังไงหรือเปล่าเพราะว่าครูก็ไม่เคยมาแจ้งนะฮะ
ที่สำคัญหลังเกิดเหตุญาติของผู้ก่อเหตุยังไม่เคยติดต่อมาเลย ซึ่งจริงๆแล้วแม่ของน้องเต้ยบอกว่าก็ไม่ต้องการคำขอโทษเหมือนกันนะฮะ
อยากให้ฝั่งผู้ก่อเหตุชดใช้กรรมอย่างสาสมที่สุด ไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็แล้วแต่
แม่ของน้องมอสวันนี้นำเสื้อผ้าแล้วก็หนังสือของลูกชายมาให้ติผู้สื่อข่าวของเราดูนะครับ
พร้อมกับยืนยันว่าลูกชายไม่เคยมีนิสัยเกเร ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยากฝากไปถึงเด็กและเยาวชนทุกคน
ว่าจะทำอะไรเนี่ยคิดกันให้ดีอย่าใจร้อนกันนัก ไม่อย่างนั้นเนี่ย มันจะกลายเป็นความสูญเสียและความเดือดร้อน
เพื่อทำความเข้าใจกัน ป้องกันไม่ให้เกิดการแก้แค้นกันเกิดขึ้น
ส่วนเด็กที่ก่อเหตุ ภูมิกับการสพจอมพระบอกว่าทางคดีอาญา
ก็ดำเนินคดีแน่ก็ต้องส่งฟ้องศาลส่งสถานพินิษฐ์และ
คุ้มครองเด็กตามขั้นตอนต่อไปเนื่องจากคนก่อเหตุยังเป็น
เยาวชนอายุสิบห้าปี ขณะเดียวกันจะเอาตัวคนก่อเหตุแล้วก็
เพื่อนที่ไปด้วยกันทั้งหมดเนี่ย มาละลายพฤติกรรม มาบ่ม
นิสัยกันใหม่ ด้วยการตัดผมสั้นให้บวชชีพรามเป็นเวลาสามวัน
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตายทั้งสามคน นี่ค่ะจับตัด
ผม ซึ่งก็ไม่รู้ว่า แม่แต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะ